หมอไก่จะพาคุณผู้ชมไปขอโชคขอลาบกันที่วัดสมานรัตนารามจังหวัดฉะเชิงเทรา
บอกเลยนะวัดแห่งนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณเข้าไปขอพร
ขอโชคขอลาบกันเพียบเลยติดตามกับช่วงพิกัดเฮ่ง
สวัสดีค่ะ พิกัดเฮงวันนี้นะคะ
หมอไก่อยู่ที่วัดสมานรัตนารามอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
ที่วัดนี้นะคะมีสิ่งที่เป็นที่สุดที่หลายคนรู้จัก
และมีสิ่งที่เป็นที่สุดที่น้อยคนนักจะรู้จักค่ะ
ตามหมอไก่มาเลยนะคะมาเลยค่ะ
โอ้โห และนี่นะคะก็คือพระพิฆเนศปางนอนเสวยสุของค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยค่ะ
เนื้อองค์ของท่านนะคะจะเป็นสีชมพูทั้งองค์เลยค่ะ
มีความสูงถึงสิบหกเมตรแล้วก็มีความกว้างอยู่ที่สิบสี่เมตรนะคะ
ด้านซ้ายมือของหมอไก่นี้ค่ะจะมีพระพิคเนตนะคะทั้งหมดสามสิบสองปางค่ะ
ให้เราได้ทำการกราบไหว้ขอพรกันนะคะ
นี่นะคะก็คือเป็นพระพิคเนธนะคะทั้งหมดสามสิบสองปางค่ะ
ซึ่งพระพิคเนธนะคะถือว่าเป็นมหาเทพแห่งความรู้
แล้วก็ความสำเร็จทางด้านการงานการเรียนการศึกษาการเงินความรัก
ปัดเป่าอุปสรรคและแก้ไขปัญหาต่างค่ะ
คุณผู้ชมแปลกใจไหมคะว่าทำไมคนที่เขามาขอพรที่นี่อะค่ะ
เขาถึงต้องมีการมากระซิบที่ข้างหูหนูตัวนี้นะคะ

ว่าเวลาที่เราค่ะขอพรนะคะแล้วเรามากระซิบที่ข้างหูหนูมุสิกะตัวนี้ค่ะ
ก็จะทำให้เรานะคะสมหวังในคำอธิษฐานนั่นเองค่ะ
ในทางความเชื่อนะคะเขาเชื่อว่าหนูมุสิกะค่ะ
เป็นบริวารขององค์พระพิคเนธนะคะ
แล้วหนูมุสิกะค่ะก็จะช่วยนะคะนำคำอธิษฐานของเราค่ะ
ไปย้ำเตือนกับองค์พระพิคเนตเพื่อให้องค์พระพิคเนธนะคะ

วันนี้มาแก้บนครับเนื่องจากขอพรขอทั้งโชคลาภครับ
ค่อนข้างจะสำเร็จทุกๆประการที่ขอท่านนะครับผม
มาบ่อยค่ะ เมื่อกี้ไปแก้บนมาค่ะ
บนเรื่องเข้ามหาวิทยาลัยได้ค่ะ
ที่วัดสมานรัตนารามแห่งนี้นะคะ
ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นอีกมากมาย

เดี๋ยวตามหมอไก่มาขอพรกันเลยนะคะ

ซึ่งการล่อใต้องค์พญานาคแบบนี้นะคะ

คลี่คลายเป็นการสะดอกเคราะห์
ปรับดวงชะตาให้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ
และคุณผู้ชมคะด้านหน้าหมอไก่นี้นะคะ
ก็คือองค์ท่านเท้ามหาพรมค่ะ
ซึ่งในทางความเชื่อนะคะเขาเชื่อกันว่า
ท่านเท้ามหาพรมค่ะเป็นผู้สร้างโลกนะคะ
เพราะฉะนั้นค่ะไม่ว่าคุณผู้ชมนะคะ
จะขอพรในเรื่องไหนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน

ก็สามารถมาขอพรกับองค์ท่านเท้ามหาพรมนี้ได้เลยนะคะ
และถ้าคุณผู้ชมนะคะมาที่วัดนี้ค่ะ

กับการขอพรกับองค์เจ้าแม่กวนอิม
ปางประธานบุตรองค์ใหญ่ด้านหลังหมอไก่นี้นะคะ

ถ้าใครนะคะที่มาขอพรเกี่ยวกับเรื่องของบุตรหลาน
บริวารนะคะหรือว่าขอพรเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภ
ก็จะได้สมอย่างใจปรารถนาค่ะ
ยังมีอีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
ที่เราจะต้องไปไหว้ขอพรกันนะคะ

เชื่อว่าถ้าเรามาขออะไรแล้ว

มีคนเขาสำเร็จแล้วเขาขอแล้วเขาได้โชคลาภไป
พี่ก็มีความเชื่อที่จะต้องตามมา
ก็เลยจะมาขอโชคลาภกับท่าน

ก็คือจราเข้โหราเทพารักษ์ค่ะ
ซึ่งจราเข้โหราเทพาลักษ์ตัวนี้นะคะ
มีประวัติที่มายังไงเดี๋ยวต้องถามจากพี่ต่อค่ะ
พี่ต่อคะไม่ทราบว่าประวัติที่มาค่ะ

ชาวบ้านที่เขาหาปลาเขาพบเห็นท่านโหลา

ชาวบ้านที่เขารู้ข่าวเขาเลยตามหา
ตามหาแล้วเจอตัวแล้วก็เขาก็ใช้ปืนยิง

เขาก็แร่เนื้อของท่านโหรามากิน
ก็ห้าคนที่กินนี่คือประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตทุกคนเลย
เรื่องอาถรรพ์ก็คือมีเด็กวัยรุ่นนะครับ

เขาถ่ายรูปเซลฟี่ก็คือพี่เลนเอาหัวมุดเข้าไป

กลับบ้านไปครับประสบอุบัติเหตุขับมอเตอร์ไซค์
ชนราวสะพานครับเสียชีวิตครับผม
มีคนมาขอโชคขอลาบแล้วได้จริงด้วยใช่ไหมคะ

ตอนอยู่ที่วัดปุ๊บหลวงพ่อก็เลยอธิษฐานจิตว่า
ขอให้ท่านโหราเปลี่ยนจากความดุร้ายเป็นความโชคดี
แล้วก็มีญาติโยมมาเที่ยวมาทำบุญ

ล่าสุดแล้วก็มีคนได้โชคได้ลาบ
ทั้งหมดคือเรื่องราวพิกัดเฮงของเราในวันนี้ค่ะ
สัปดาห์หน้าหมอไก่จะพาไปเฮงต่อที่ไหน
ต้องติดตามชมให้ได้ในพิกัดเฮงนะคะ

โอ้โหขอบคุณหมอไก่พอพาที่นี่ด้วยนะคะ

ก็ยังมีอีกหลายต่อหลายจุดที่คนนิยมไปขอพรกันนะคะ
และแน่นอนว่าคำถามของเราที่ให้ร่วมสนุกไปคำตอบ
มีอยู่ในสกรูปเมื่อสักครู่เรียบร้อยแล้ว

และคุณชอบช่วงพิกัดเห็งเพราะอะไรล่ะครับ
ผู้โชคดีหนึ่งท่านจะได้รับพระพิคเนตเสวยสุของค์สีชมพูด้านหน้า
นี่คือองค์จริงนะ นี่คือองค์จริงมาจากวัดสมานรัตนารามจังหวัดฉะเชิงเทราเลยนะคะ
แต่ที่วัดสมานเนี่ยเป็นปางนอนเพราะว่ามั่งมีอุดมสมบูรณ์
เหรอ ต้องถามน้องใบตองเขาเขามีความเชื่อเรื่องของพระพิคเนต
ใช่ถูกต้องเพราะฉะนั้นแล้วผู้โชคดีดิฉันยังอยากได้พูดตรง
จะไปตอบคำถามแย่งอยู่แล้วแต่ก็ไม่ได้
ยังไงรู้คำตอบรีบร่วมสนุกกันมานะจ๊ะ